ตอนนี้เรื่องของสภาพอากาศนี่ทีมข่าวพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวี
เกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะจับตาดูพายุขนุนนะคะ
จากการคาดการณ์พบว่าพายุลูกนี้เนี่ยยังมีโอกาสพัฒนาไปถึงระดับไต้ฝุ่นได้ด้วยนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้ในจับตาเตือนภัยเลยค่ะ
สวัสดีครับกลับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะสถานการณ์พายุหนึ่งลูกตอนนี้ที่มีชื่อว่าขนุนนะครับ
พายุลูกนี้แน่นอนหลายคนให้ความสนใจเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าจะมีทิศทางเคลื่อนที่มาใกล้เมืองไทยของเรานะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับส่วนนี้คือพายุขนุนนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ได้พัฒนาความรุนแรงนะครับจากดีเปรสชันกลายเป็นโซนร้อนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เคลื่อนที่ลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้มีทิศทางเบี่ยงไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าจะพัฒนาความเร็วลมอย่างต่อเนื่อง
มีการดูดลมหนาวลงมาด้วยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยนะครับ
คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวในทะเลค่อนข้างนานนะครับ
จึงสามารถที่จะพัฒนาความระลมสูงสุดได้เป็นไต้ฝุ่นระดับที่หนึ่งทีนี้
ก็ต้องมาดูปัจจัยอีกทีนะครับว่าจะสามารถกลายเป็นไต้ฝุ่นระดับที่หนึ่งได้จริงหรือไม่
ช่วงวันที่ สิบห้า สิบหก ครับพายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนที่สู่บริเวณอ่าวตังเกียนะครับ
แล้วก็ไปจอดอยู่ที่บริเวณทางตอนบนของภาคอีสานนะครับ
เจาะอยู่ตรงนี้ก็จะอ่อนกำลังกลายเป็นเพียงแค่หย่อมความกดอากาศต่ำเท่านั้นนะครับ

สังเกตว่าบริเวณทางตอนบนครับ

ฝนนั้นเน้นตกบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
พื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก

ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ

เริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างหนาตานะครับ

หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยอ่อนกำลังลง

ดังนั้นพายุลูกนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีความรุนแรง
แต่ก็ไม่ต้องตกใจมากนักนะครับ
อย่างที่บอกหลังจากขึ้นฝั่งก็จะค่อยอ่อนกำลังลงไป

ใครที่จะเดินเรืออาจจะต้องเพิ่มความระวังหน่อย
เพราะว่าในระหว่างที่พายุมีการพัฒนาความระลม
ก็จะมีการดูดเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้

ดังนั้นคลื่นโดยเฉพาะอันดามันตอนบนถึงตอนกลาง

จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
นี่คือภาพรวมจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ